ทีนี้มาดูเรื่องของดรสุกิตภูลศรีเกษมค่ะ

คือตั้งใจจะไปแจ้งความเอาผิดกับนายอัจฉริยะ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมข้อหามินประมาท
แต่มีตำรวจกองปราบพร้อมทั้งปทศ.

ดรสุกิตอย่างที่เห็นในภาพแล้วเราก็เคยถามคุณผู้ชมไปแล้วว่า
คุณผู้ชมมองว่าตำรวจเขาทำรุนแรงเกินไปไหม
คือดรสุกิตเองก็ได้มีการเคลียร์กับเจ้าหน้าที่ที่ไปควบคุมตัวแล้ว
รองพบตรเป็นคนกลางเลย ในการให้มาเคลียร์กัน ครับ

งั้นไม่แจ้งความเอาผิดอะไรกับเจ้าหน้าที่ที่ไปจับกลุ่มเขาแล้ว
สภาธนายความก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงเมื่อวานนี้
บอกว่าดรสุกิตถึงแม้ว่าจะถูกเพิกถอนใบอนุญาต
การประกอบวิชาชีพทนายความไปแล้ว
แต่ก็เป็นการห้ามปฏิบัติหน้าที่ในบางเรื่องเท่านั้น
ชื่อดรสุกิตยังอยู่ในทะเบียนทนายความ
หมายความว่าสภาธนายความก็ยังสามารถออกมาปกป้องได้
ยังถือว่าอยู่ในฐานะทนายความ
ใช่ดังนั้นเดี๋ยวเขาจะไปหารือกันก่อนในส่วนของสภาธนายความ
ว่าจะมีการดำเนินการในเรื่องนี้ยังไง

รสุกิตเองก็เดี๋ยวรอไปตรวจร่างกายเพิ่มเติม
ว่าบาดเจ็บอะไรรุนแรงเพิ่มเติมไปกว่าเดิมไหม
ถ้าเจ็บหนักมากก็อาจจะมีการฟ้องร้องดำเนินคดีทางแพ่ง

แต่ทีนี้มีความเคลื่อนไหวจากสมาพันธนายความแห่งประเทศไทย

การทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แบบนี้มันต้องเอาผิดนะ

อันนี้คือไม่ใช่สภาธนายความ
ค่ะเป็นสมาพันธนายความแห่งประเทศไทยค่ะ

ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนที่กองปราบนะคะ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มดรสุกิตนะคะ
ก็นำโดยนายวรกรพงธนากุลประธานสมาพันธนายความแห่งประเทศไทย

ก็บอกว่าจากกรณีเมื่อ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมานี่แหละ
ที่สนพหนโยธินที่เราได้เห็นภาพ
ว่าเจ้าหน้าที่ไปควบคุมดรสุกิตเนี่ย

นายวรกรบอกว่าจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
สร้างความไม่พอใจกับคนในแวดวงทนายความและนักกฎหมายเป็นอย่างมากนะคะ
เพราะเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ
ลุแก่อำนาจละเมิดสิทธิ์ผู้ต้องหาก็เลยมาแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่ม
ข้อหาก็คือทำร้ายร่างกาย
กระทำรุนแรงเกินกว่าเหตุปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดค่ะ
เกินกว่าเหตุนะฮะ เกินกว่าเหตุเกินกว่าความจำเป็นเพราะว่า ตัวผู้ต้องหาเนี่ย เขาไม่ได้มี ไม่มีสิทธิ์หลบหนีได้ฮะเพราะอยู่ในสถานีตำรวจเขาจะหลบหนียังไงเขาไม่ได้ขัดขืนการจับกุมแต่คุณไปค้อนแขนเขาเนี่ยเขาก็ตกใจเขาบอกเขา
ตกใจใครไปคล้องแขนเขาก็ยกมือขึ้นแค่นั้นเขาไม่ได้ขัดขืนอะไร นะ แล้วก็เมื่อเช้านี้ผมก็โทรถามคุณสุกิจนะเอายังไงเขาบอกว่าคดีเนี่ยเขาก็ยอมไม่ได้เพราะถ้ายอมไปเขาก็
ไม่มีจุดยืนไม่มีที่ยืนในสังคมนะเขาบอกเขาพร้อมจะสู้นะเขาก็บอกว่างั้น ผมก็เลยมาในในวันนี้ก็คือแต่ทนายทั้งหมดเนี่ย ที่รวมกันเป็นสมาพันธ์ทนายความ
แห่งประเทศไทยนะครับ ผมเนี่ยประธานอันนี้ก็ประธานกรรมการอะไรเยอะแยะไปหมดอะ
เขาก็มากันพร้อมกันนะเนี่ยที่พร้อมใจกัน
มาก็มากล่าวโทษ เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่ม
ทนายสุกิจ ที่กระทำ เกินกว่า ความจำเป็นนะฮะ
กระทำการ รุนแรงเกินกว่าความจำเป็นนะฮะ
แล้วก็ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ อันนี้สิ่งเนี้ย
ออกไปนะทั่วโลกเลยทนายทุกคนรับไม่ได้จริงๆ
เพราะว่า มันเสียหายมากฮะขนาดทนายคุณยังทำขนาดนี้นะฮะ
ทั้งที่มีกล้องมีสื่อมวลชนเนี่ยเต็มเต็มเนี่ยคุณทำได้ขนาดนี้
แล้วถ้าประชาชนนะครับคุณจะรับเขาจะทำขนาดไหนครับ
อืมเนี่ยค่ะครับนายอุทัยพิบูลทนายความก็บอกว่า
คือในข้อกฎหมายเนี่ยมีการวางหลักเกณฑ์การจับกลุ่มหรือควบคุมตัวผู้ต้องหาเอาไว้ชัดเจนนะคะ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ยี่สิบเก้า วรรคสาม ซึ่งก็ระบุว่าการควบคุมตัวผู้ต้องหา
กระทำเพียงเท่าที่จำเป็นเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ต้องหาหลบหนี
ซึ่งจากการกระทำของตำรวจชุดจับกุมถือว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุที่ไปจับกุมดรสุกิจ
ข้อหาที่บุกรุกพื้นที่ป่าครอบครองสัตว์ป่าโดยไม่รับอนุญาต
ก็ยืนยันว่าไม่ติดใจเอาความทางตำรวจท่านศิวราก็บอกว่าก็จับไม้จับมือกันต่างฝ่าย
ก็ไม่ติดใจเอาความแต่เนี่ยทางสมาพันธ์ที่เข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าโทรคุยกับทนายสุกิจแล้ว
นายสุกิตบอกผมก็ยอมไม่ได้ถ้าผมยอมเนี่ยผมไม่มีที่ยืนแน่
แล้วเขาก็พูดในฐานะที่ดรสุกิตก็เป็นนักกฎหมายเป็นทนายความ
แล้วทนายความคนอื่นเขาก็เลยไม่พอใจด้วยกับการกระทำแบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะ
พนักงานสอบสวนกองปราบเขาก็รับเรื่องไว้นะคะ
ก็เดี๋ยวจะส่งให้พนักงานสอบสวนกองบังคับการป้องกันและปรับ
เพราะว่าเป็นหน่วยงานตรงที่ดูแลเรื่องนี้
ก็ในลักษณะที่มีการร้องเรียนถึงเจ้าหน้าที่รัฐนะคะก็ส่งไปปป
เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยตัวแทนสมาพันธนายความแห่งประเทศไทย
จะไปร้องทุกข์ต่อนะคะที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตในภาครัฐ
หรือปปทเพื่อเอาผิดในเรื่องนี้ด้วย
ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับดรสุกิตนะคะ
ก็ถามว่าตกลงยังไงเนี่ยดรสุกิต
ตกลงจะเอาเรื่องหรือไม่เอาเรื่องตำรวจชุดจับกลุ่ม
หรือว่ารู้เรื่องไหมที่เข้ามายื่นแจ้งความกันเนี่ย
จะยังไงดีตอนแรกดรสุกิตบอกว่าเดี๋ยวจะคุยด้วย
แต่ตอนหลังก็บอกว่าไม่สะดวกคุยค่ะ

เดี๋ยวดรสุกิตว่าไงตกลงจะเอาเรื่องหรือไม่เอาเรื่องยังไงเนี่ย

ถ้าจะต้องเข้าห้องผ่าตัดอะไรก็ต้องยอมเขาก่อนใช่ไหม